อยากทำอยากลำแรงกว่านี้อีกขอเพลงใหม่ได้ไหม

หรือว่าอาจจะเห็นทั่วไปตามกำแพงบ้าง
ตามต่อหม้อสะพานบ้าง
แต่ว่าอันนั้นจะแบบแอบทำ
แต่ว่าอันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแบบตั้งใจทำ

เป็นกลุ่มเยาวชนของแม่ห้องศรอยู่ทางเหนือนู่น

คนในชุมชนมาวาดภาพบนกำแพง
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของแม่ห้องศร

ไม่ได้แอบทำนะไม่ได้แอบทำอ่า
ประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่ครับ
ที่แม่ห้องศรบนกำแพงของที่ทำการปรายศนีย์

ขุนลุมประพาสซอยสามในเขตเทศบาลเมืองครับ

คนผ่านไปผ่านมาก็นักท่องเที่ยวถ่ายภาพ

นี่เลยวาดภาพเป็นคนเผ่า
ถีชีวิตแสดงวิถีชีวิต

ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ

สร้างสรรค์มีความแปลกใหม่ครับ

ก็ไปถ่ายภาพกันไม่ขาดสาย

การวาดภาพแบบนี้อาจจะดูไม่สวยงามเนอะ

ดีก็ปล่อยให้มันแบบดำด่างอยู่ใช่ไหมฮะเป็นผลงานการวาดภาพ
เยาวชนลูกหลานชาวแม่ห้องศรเองด้วยครับที่เรียนมาด้านนี้
แล้วก็เป็นจิตอาสาจากหลากหลายสถาบันที่มีความสามารถมากแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ
วาดทั้งกลางวันกลางคืนเปิดไฟวาดกันก็มี
ช่วยกันวาดอย่างทุ่มเทตั้งใจตั้งแต่สองเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ประกอบการและนักธุรกิจรุ่นใหม่
ของหอการค้าจังหวัดแม่ห้องศรร่วมผลักดันแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับ
ภาพที่วาดออกมาก็อย่างที่เห็นว่าสวยงามมากครับแล้วก็โดดเด่น
สื่อถึงวิถีชีวิตของคนไทยแล้วก็เอกลักษณ์ของชาวแม่ห้องศรอย่างน่าประทับใจ
นี่นะฮะ มีฝีมือนะไม่ได้วาดกันมั่วๆ แสงและเงาแสงและเงาก็สวย คือสัดส่วนทุกอย่างนี่
เช่นภาพของพระสงฆ์ที่ออกเดินบินทบาทตอนเช้า
คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วว่าเหมือนมากเลยนะครับ
แล้วก็มีหญิงชะลานั่งรอใส่บาทด้วย

โดยมีประชาชนในพื้นที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะ
ไม่ให้ใครที่มือบอลหน่อยไปขีดไปเขียนนะครับ

เติมข้อความได้ไหมถึงใครก็ไม่ได้แอบรัก

ขีดเขียนเพื่อให้ภาพเหล่านี้อยู่คู่กับชาวแม่ห้องศรต่อไป
นานแสนนานแหละครับแล้วก็ให้สมกับความตั้งใจที่เป็น
จุดที่ช่วยแต่งเติมสีสันให้กับชาวแม่ห้องศรนะครับ
แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน
ผมชอบภาพนี้นะเด็กเยาวชนนั่งวาดภาพอยู่สวยทีเดียวนะฮะ
จากนี้ครับถนนขุนลุมประพาทซอยสามแห่งนี้
ช่วงของกลางคืนเนี่ยเปิดเป็นถนนคนเดินด้วยนะครับ
กำลังนิยมเลยนะตลาดถนนคนเดิน จำหน่ายของที่ระลึกด้วยนะครับ
สินค้าอาหารท้องถิ่นโดยใช้ชื่อภาษาไทยใหญ่ว่า

ตรอกแหล่จ๋อมกัน

ถ้าเกิดอ่านผิดต้องขออภัยนะภาษาเหนือคุณผู้ชมนะฮะ
เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่กำลังได้รับความสนใจมาก
เขาเรียกอ่านว่าตรอกแหล่จ๋อมกัน

จังหวัดแม่ห้องศร
ไปซื้อของแล้วก็ไปถ่ายภาพกับสตรีทอาร์ตของน้องเยาวชน

แต่ขอเตือนนะอย่ามือบอลไปขีดเขียนหนวดไม่ได้นะ
อันนั้นไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวตีมือเลยนะ ไม่ได้เหรอ
ไม่ทำไม่ทำเป็นเด็กดีนะคะ
พูดถึงทะเลบัวแดงก่อนหน้านี้ใครก็อยากจะไปเที่ยว
ใช่ค่ะจังหวัดอุดรธานีก็จะเห็นแดงเต็มไปหมด
ทั้งทะเลสาบแต่ว่ามีทะเลบัวแดงเหมือนกันแห่งใหม่แต่ว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ
อีสานเหมือนกันนะคะที่จังหวัดนครพนมนะคะ
เหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ

ทะเลบัวแดงแห่งนี้นะคะชื่อว่าทะเลบัวแดงหนองกุดค้าวค่ะ
ที่จังหวัดนครพนมก็ต้องนั่งเรือแบบนี้ ชมบัวแดงบานเต็มพื้นที่ร่วม หนึ่งพัน ไร่ที่หนองกุดค้าว
สวยงามตระกาลตาจริงค่ะ
พื้นที่แห่งนี้นะคะองค์การบริหารส่วนตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
ก็ได้พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดนครพนมนะคะ
โดยมีการเตรียมเรือพายไว้รองรับประชาชนและนักท่องเที่ยว นั่งเรือชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสวยๆ
และชมความสวยงามของทะเลบัวแดงที่สำคัญก็ต้องมีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
งามทั้งตอนพระอาทิตย์ขึ้นรวมทั้งพระอาทิตย์ตกไปชมกันได้ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะพัฒนานะคะเพื่อให้เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทะเลบัวแดงตอนนี้เริ่มเริ่มออกแล้ว

ใช่ถ่ายรูปได้แต่ห้ามเด็ดขึ้นมาจะอ้างว่าไปวัดก็ไม่ได้

เซลฟี่ระวังตกเรือนะ เดี๋ยวเรือเอ็นตกไปไม่ได้
ก็ลองไปกันดูที่จังหวัดนครพนม
จากดอกบัวเดี๋ยวพาคุณสุภาษาคุณผู้ชมไปดูดอกทานตะวันกันหน่อย

ต้องไปไกลคุณผู้ชมในกรุงเทพมีแล้ว
เป็นทุ่งดอกตะวันทุ่งดอกทันตะวันนะฮะแห่งแรกแห่งเดียวในกรุงเทพมหานคร

ริมถนนเกษตรนวมินตอนนี้กำลังออกดอกบานสะพรั่งนะครับ
ติดตามชมบรรยากาศความสวยงามได้กับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ได้เลยครับ ทานตะวันชูช่อล้อแสงแดด สีเหลืองแสดฉูดฉัน
ไม่หวั่นไหว ลมอ่อนๆพลิ้วล้อช่อแกว่งไกว สวยสดใสเหลือเกินเพลินตาดี

คือดอกทานตะวันของโครงการทุ่งทานตะวันเฉลิมพระเกียรติหรือทุ่งทานตะวันเขตลาดพร้าว
ทุ่งทานตะวันที่ใหญ่ที่สุดในเมืองกรุง ตั้งอยู่ริมถนน
หรือถนนเกษตรนวมินระหว่างต่อหม้อ

จอดรถแวะลงมาถ่ายเซลฟี่อวดเพื่อนเรียกยอดไลค์
ซึ่ง หนึ่ง ปีจะมีให้แชะภาพกันเพียง สอง ครั้ง
ในช่วงเทศกาลปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์
อกทานตะวันที่ทางกรุงเทพมหานครนำมาปลูกนี้
คือทานตะวันลูกผสมแปซิฟิกอาคอล่าหก
ชนิดดอกใหญ่ทนแรงสูงราว๑เมตร
ชูช่อบานราว สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน
ปลูกอยู่บนพื้นที่เอกชนรกร้าง
ไม่ได้ทำประโยชน์กว่า ยี่สิบห้า ไร่

ทางเอกชนมอบให้กับกรุงเทพมหานคร
นำมาทำประโยชน์สร้างสรรค์เป็นพื้นที่สีเขียว
ตามนโยบายของผู้บริหารที่อยากให้ทุกคนมีความสุข
โดยพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางเกษตรอินทรีย์
ตามแนวทางทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อให้ประชาชนและนักเรียนได้เข้ามาศึกษา
โดยแบ่งพื้นที่ปลูกต้นทานตะวัน สิบ ไร่

และทำปุ๋ยหมักจากกิ่งไม้ย่อยสี่ไร่

และพัฒนาเป็นแหล่งน้ำสิบไร่

ท่านอดีตท่านผอเขตเนี่ยท่านก็ได้ขอใช้มา
ตั้งแต่ปี สี่สองสี่หนึ่ง แล้วล่ะครับ
แล้วก็มีการ ขยายพื้นที่ไปเรื่อยนะครับ
จนได้ ยี่สิบห้า ไร่ที่ท่านเห็นอยู่วันนี้นะครับ

ระยะเวลาอาจจะขยายไปถึงต้นกุมภา
ก็จะมาเที่ยวได้อีกนะครับประมาณเดือนเมษา

ทุ่งดอกทานตะวันเขตลาดพร้าวพร้อมเปิดอย่างเป็นทางการให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมและถ่ายภาพในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้
โดยมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร เดินทางมาเปิดงาน
โดยกิจกรรมในวันนั้นมีสินค้าโอท็อปให้ได้ชมชิมช็อปกันตลอดทั้งวันด้วย
หากท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบเดินทางไกลหรืออาจจะมีเวลาไม่มากพอที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด
ก็ลองพาครอบครัวหรือคนรักไปชื่นชมความงดงามของทุ่งดอกทานตะวันที่แข่งกันบานกลางเมืองกรุง
พร้อมถ่ายรูปกับดอกทานตะวันได้อย่างเพลิดเพลิน ไม่แน่คุณอาจจะหลงรักเสน่ห์ทุ่งทานตะวันเขตลาดพร้าว
เดี๋ยวสวยหรือเปล่านี่คือซ้อมถ่ายดอกทานตะวันอยู่นะ

บางคนบอกว่าอยากไปงดดื่มสุรา
ดีจังเลยนะสร้างแรงบันดาลใจนะ
ขอบคุณทุกข้อความในไลน์ด้วยนะคะ
ต่อกันที่เรื่องของแรงบันดาลใจค่ะ
เป็นเรื่องราวดีจากปตทนะคะ
ร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธ์นะคะ
เป็นแรงบันดาลใจมีแรงบันดาลใจอะไร
ที่ทำให้ปลูกต้นไม้ด้วยตัวเองสามล้านต้น

ช่วงเล่าเรื่องป่า สนับสนุนโดยปตท สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแตงโมพรหมวิสุทธิ์ผิวอ่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเราอยากจะปลูกต้นไม้ให้ได้สักหนึ่งล้านต้นเนี่ย
เคยสงสัยไหมครับว่าจะต้องใช้เวลากี่ปีนะครับ
ท่านผู้ชมครับแต่ก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะครับ
เขาสามารถปลูกต้นไม้ได้มากกว่า หนึ่ง ล้านต้นครับ
ท่านผู้ชมครับยังจำเรื่องราวของดาบตำรวจท่านหนึ่งได้ไหมครับ
ที่เขาชอบที่จะตระเวนออกไปตามพื้นที่สาธารณะ
แล้วก็พื้นที่รกร้างต่างนะครับในการปลูกต้นไม้นั่นเอง
แน่นอนครับผมกำลังพูดถึงดาบตำรวจวิชัยสุริยุทธ์นะครับ
ดาบวิชัยเริ่มปลูกต้นไม้ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ

นอกจากนี้เขายังได้ชื่อว่าเป็นผู้พลิกฟื้นผืนดินที่แห้งแล้งของอำเภอปราบกู่
จนกลายมาเป็นอำเภอที่ร่มรื่นและเต็มไปด้วยต้นไม้
สำหรับแรงบันดาลใจในเรื่องนี้ดาบวิชัยบอกว่า
ได้มาจากการเข้าร่วมอบรมโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
เน้นเรื่องของความสงบสุขของชาวบ้านและเศรษฐกิจพอเพียง
จากการอบรมในครั้งนั้นนะครับดาบวิชัยครับ
จึงยึดอุดมการสามข้อเพื่อเป็นเป้าหมายในการดำเนินชีวิต
แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมเราครับ
พึ่งตนเองอย่างมีศักดิ์ศรีโดยไม่เบียดเบียนใคร
มีความขยันอย่างฉลาดและปราศจากอบายมุข
เมื่อเห็นเพื่อนบ้านเป็นทุกข์เป็นภารกิจที่เราต้องร่วมกันแก้ไข
ทั้งหมดนี้ครับเป็นแรงผลักดันให้ดาบวิชัยพยายามให้ชาวศรีสะเกษ
ร่วมกันสร้างแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
โดยมีโครงการต่างๆออกมามากมาย
โดยเฉพาะการตั้งมหาวิทยาลัยธรรมชาติขึ้นมาเอง

ทุกวันนี้ดาบวิชัยได้ปลูกต้นไม้ไปแล้วกว่า สาม ล้านต้น
เห็นตัวเลขที่มากมายขนาดนี้หลายคนคงอาจจะไม่เชื่อ
แต่ดาบวิชัยบอกครับว่าเขาออกไปปลูกต้นไม้ตามที่ต่างๆ ไม่ต่ำกว่าวันละ สามถึงสี่ร้อย ต้น
ซึ่งส่วนใหญ่จะเตรียมเมล็ดพันธุ์ในหน้าแล้งแล้ว

เพราะเป็นวันแรงงานก่อนเข้าหน้าฝนปลูกไปเรื่อยๆนะครับ
จนไปถึงปลายปีตามสภาพฟ้าฝนจนเข้าหน้าแล้ง

วนอยู่เช่นนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกมากขึ้นครับ
ดาบตำรวจวิชัยสุริยุทธ์ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อย
จากปตทและรางวัลอื่นๆตามมาอีกมากมาย
และท่านได้กลายเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจในการปลูกต้นไม้ให้กับใครหลาย ๆ คน
ผมเคยอ่านเรื่องราวตอนหนึ่งของท่านนะครับ
แล้วก็ติดใจคำพูดคำพูดหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าถ้าคนที่มีผืนนานะครับมีพื้นที่ว่างเปล่า
แล้วก็พยายามเติมเต็มด้วยพื้นที่สีเขียว
หายใจเข้าเป็นสีเขียวหายใจออกเป็นสีเขียว
แค่นี้ธรรมชาติก็จะกลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิมแล้วนะครับ
เราเนี่ยเริ่มต้นทำอะไรให้กับสังคมและก็สิ่งแวดล้อมแล้วหรือยังนะครับ

แน่นอนครับ อย่าลืมดูแลธรรมชาติรอบๆตัวคุณนะครับ

และกลับมาพบกันใหม่ได้ในเล่าเรื่องป่าวันนี้
ลาไปก่อน สวัสดีครับ สนับ
สนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน แม่สุดยอดจริงๆนะ
ปีเต็มกับ สาม ล้านต้นนะครับ
เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับ
ทำได้ค่ะเพราะว่าเป็นการคืนพื้นที่สีเขียวให้กับสังคม
จบข่าวแล้วออกไปปลูกข้างบ้านก็ได้
สักวันละต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้น

ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครติดตามเราสองคนแล้วดูเราเต้นจนหิวแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าพาไปทานก๋วยเตี๋ยวแค่สิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชม

บาทสิบบาทสิบบาทแม้ยิ้มแล้ว